ทีนี้ วอนหมอปลาปรับให้สิ้นเชื่อคุณสัยเข้าร่างสาว
อันนี้นี่คือคุณผู้ชมแต่เอาแบบนี้ก่อนหมอปลารับปากแล้ว
จะลงพื้นที่ไปช่วยที่สุโขทัยนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
พฤติกรรมลักษณะแปลกมากน้ำลายไหลตลอดเวลา
ไหลตลอดเวลาแล้วเหมือนคนไม่ค่อยมีสติอะพี่เบิร์ดดอม
เอาปากกามาเขียนคำว่านาคาคำแก้ว
แล้วก็วาดรูปลักษณะเหมือนเป็นมีด

ญาติพาไปรดน้ำมนต์ เอาพระมาห้อยคอไม่หายค่ะ ครับ
ไป ไป ไป ออกไป ออก ออก ออกไป ออกไป ออก ออก ไปทำบุญไปให้ออกไป ไป ออกออกออก ออก ทำบุญไปให้ ทำบุญให้บุญไป ไปเด้อไปบ้านมึงไปพะเยามึงไป

คุณผู้หญิงท่านนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีชื่อว่าคุณเอแล้วกันนะคะนามสมมุติค่ะ
คือ น้ำลายไหลออกจากปากตลอดเวลา

แล้วก็เอาของบางอย่างไปถูที่หลังพร้อมกันช่วยพูด

ไล่อะไรสักอย่างในร่างของน้องผู้หญิงคนนี้
ให้ออกไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องเอาพระเนี่ย

ห้อยคออาการเนี่ยสงบลงเล็กน้อยแต่ก็ไม่หายนะ

พระหลายองค์เลยนะคะก็พยายามให้พระช่วยนะคะ
อาการเหมือนสงบลงแต่ไม่หายค่ะไม่หายขาด
ทีนี้หลังจากนั้นน้องเอก็จับปากกา

จับปากกาแล้วก็เขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดนี่
เขียนได้เหมือนคนสติปกติเลยนะคะ

เขียนคำว่านาคาคำแก้ว
เขียนชื่อตัวเองถูกต้องทุกอย่าง
วาดรูปของแหลมคล้ายกับเข็มหรือมีด
เนี่ยมันแปลกไหม
ยังห้อยพระไว้ด้วยนะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ต้องถามครอบครัวของน้องนั่นแหละ
ครอบครัวบอกว่าย้อนกลับไป สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เพื่อนของน้องเอเนี่ยจู่ก็วีดีโอคอลมาหาญาติญาติ

ที่วีดีโอคอลมาเนี่ยนะคะเห็นเพื่อนสักประมาณ สี่ห้า คนรุมจับตัวน้องเอไว้
เพราะน้องเออยู่ในอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายเพื่อนทำร้ายตัวเองตะโกนตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วย
ครอบครัวตกใจมากพอเห็นวีดีโอคอลแบบนั้นนะทำไง
รีบขับรถไปรับน้องเอที่มหาวิทยาลัยที่จังหวัดพยาวทันที
พอไปถึงค่ะเจอน้องเออยู่ในอาการคือเหม่อลอยไม่พูดไม่จาบางครั้งก็อลวาดและบางครั้งก็สงบลง
ทีนี้ก็เลยนำตัวน้องเอเนี่ยกลับมาตรวจที่โรงพยาบาลก็ต้องแพทย์แผนไทยก่อนเนาะ
มาตรวจที่โรงพยาบาลแพทย์บอกก็ดูปกติดีไม่ได้มีอะไรนะคะทางบ้านก็เลยพาไปที่วัด
โรงพยาบาลไปแล้วต้องไปวัดค่ะไปวัดแต่ก็อาการไม่ดีขึ้นกลางคืนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ลุกขึ้นมาทำท่าแปลกสวดมนต์บ้างหัวเราะเสียงดังเสียงห้าวเหมือนเป็นผู้ชายอะเออ
แล้วก็ไม่กินข้าวมาเก้าวันแล้วด้วยนะคะ

แปลกมากนะคะแล้วบางช่วงที่น้องเอมีสติมีบางช่วงเลยนะที่มีสติอะค่ะ
น้องเอเล่าบอกว่า สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยมีการจัดแข่งขันกีฬา
ระหว่างลงชื่อร่วมกิจกรรมเนี่ยจู่มีผู้ชายสองคนเดินมาข้างๆแล้วเธอรู้สึกเหมือนว่า
ผู้ชายสองคนเหมือนเอาหยดน้ำมาดีดใส่เธอที่บริเวณแขนขวา
นี่ค่ะหลังจากนั้นก็มีอาการรุ่มร้อนนอนไม่หลับควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเชื่อว่าเธอถูกทำคุณสัยใส่
สุดท้ายแล้วต้องขอหมอปลาให้ไปช่วยนะคะ
ทำท่าผีใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาการเขาเป็นแบบนี้ค่ะเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็กินข้าวไม่ได้ อ๋ออาการเขา อ๋อ

เวลานั้นรุนแรงไหมครับ
รุนแรงครับทำร้ายตัวเองนะครับ
เอาหัวโขกพื้นนะฮะทิ้งร่างทิ้งหงายท้องไปเลยครับ

หาพระมาหลายที่แล้วไปรักษามาหลายที่ไม่หายเนอะ

กรณีนี้ผมอยากให้หมอปลารีบมานะ

อยากรู้แล้วก็อยากให้มาช่วยด้วยนะครับ
หมอปลาบอกแบบนี้พี่เบิร์ตบอกว่าเอาอย่างนี้นะ
เบื้องต้นครอบครัวอยากให้พาเอไปตรวจ ร่างกายที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อความมั่นใจอย่าเพิ่งเชื่อว่านี่คือน้องโดนคุณสัยนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไป
ก็คือพรุ่งนี้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออย่างแน่นอนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
โอ้ อาการแปลกมากเลย